การพูดถึงเชเนี่ยก็มาพร้อมกับความคิดที่เรียกว่าความคิดซ้ายใหม่
แล้วเชเนี่ยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการต่อต้านจักรวรรดินิยม
โดยเฉพาะอเมริกาแล้วเราก็ต่อต้านอเมริกาตอนนั้น
เรื่องฐานทัพ มา พร้อมกับ ไอ้ ขบวนการ เค ลื่อนไหวของนักศึกษา Please stay The spontaneous and

ที่ผมสนใจเรื่องเชเนี่ยก็
มันก็เกิดขึ้นพร้อมกับการกลับไปอ่าน
กลับไปค้นหาความคิดก้าวหน้า
ของนักเขียนนักคิดนักเขียนไทย ช่วงทศวรรษ สองสี่เก้าศูนย์
ความก้าวหน้าของขบวนการ ทางความคิดของ นักคิดนักเขียนไทยนะกุหลาบสายประดิษฐ์
นายผีเสนีสาวพงศ์สุภาสิริมานนท์จิตภูมิศักดิ์พวกนี้นะครับ
แต่ว่ามันถูก ยับยั้งไปเพราะสฤษดิ์หลายคนก็เข้าไปอยู่ในคุก
คือผมก็ผ่านทาง ร้านหนังสือเก่าอะ
เวลาต้องการจะ หาข้อมูลอะไรใหม่ๆหาข่าวข่าวอะไรแบบ
เนี่ยนะครับเพราะว่าช่วงนั้นถือว่ายังเป็นช่วงของถนอมประภาส นะครับ
ก็ต้องไปค้นหนังสือตามร้านหนังสือเก่าสนามหลวง
จากหนังสือจากข่าวอะไรต่างๆเนี่ยนะก็เอามาเขียน เป็นบทความ
ลงในลงพิมพ์ครั้งแรก ในนิตยสารวิทยาสารปริทัศน์ของอาจารย์สุลักษณ์
ซึ่งเป็นนิตยสารที่ออกภายในที่ธรรมศาสตร์นะฮะเขียนเป็นตอนๆอะไรแบบนี้
มันนั้นเมนเชกวาระเชกวาระเชกวาระ

สำหรับผมเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม
แต่ในที่สุดเนี่ยมันก็เหมือนต้องเกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์ในแง่ของการต่อสู้ด้วยอาวุธ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังห้าวอยู่นะ
เขียนบทกวีให้เช่อะไรแบบนี้
ไปกันเถิดศาสดาแห่งแสงอรุณที่ลุกเป็นเพลิงอะไรทำนองเนี้ยนะครับ
เขียนเป็นกรอนเปล่า แล้วก็ลงในหนังสือพวกเล่มระบาดช่วงนั้น
หลังจากช่วงปี หนึ่งสี่ หลังจากที่มีความคิดแบบประเภทเชกูวาร่าเนี่ย
มันก็เป็นความคิดที่สอดคล้องไปกับเรื่องเมาเรื่อง ความคิดเรื่องการใช้
กำลังอาวุธใช้ ยุทธวิธี ป่าล้อมเมืองเพราะเชก็เป็นเช่นนั้นนะฮะ
มาถึงเหตุการณ์ หก ตุลาเนี่ย โอ้ การการ เหตุการณ์ที่เขาล้อมปราบ
เหตุการณ์ที่เข้าสังหาร พวกพวก นักศึกษาประชาชนในช่วงหกตุลาเนี่ยนะครับ
ทำให้ความคิดแบบเชกูวาร่าเป็นจริง
ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ สีขาว
แล้วความคิดของผมเนี่ยก็จะไปความคิดทางด้าน เรื่องศิลปะวรรณกรรมเป็นหลักมากกว่าเรื่องความคิดทางการเมือง
นะ แต่แต่ที่เขียนถึงเช่เนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเคลื่อนไปพร้อมกับ
กับการเคลื่อนไหวทางการเมือง นะ แต่ความสนใจก็คือเรื่องวัฒนธรรม
มันไม่ใช่ความคิดในประเด็นเรื่องทางการเมือง แต่มันเป็นเป็นเป็นประเด็นทางสัญลักษณ์
และเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นเช่สำหรับผมเนี่ยมันก็เป็นเครื่องหมาย ของ
ของการต่อสู้เพื่อสังคมที่ดีกว่า ไม่แตกต่างไปจาก
ความคิด ของจิตรภูมิศักดิ์ นะฮะหรือของนักต่อสู้อีกหลายๆคนใน ช่วงนั้น อยู่ไม่ไหวข อเยาะเย้ยทุกข์ยากขวากน้ำลำเค็ญ คน
ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย แม้ พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับมา ดาวยังพรายศรัทธาเย้ยฟ้าดิน